อยากให้อยู่มาดูเลยสิบเจ็ดกับเรา

เดี๋ยววันหนึ่งเราได้มีโอกาสขึ้นชุดใหญ่แน่นอน

เราไม่มีตังค์ที่ซื้อรองเท้าเตะบอลเลย

แล้วก็มีคนเคยพูดเรื่องทีมชาติด้วย

ฝันว่าเออผมใส่เสื้อทีมชาติไทย

เราไม่มีสนามดีๆไง
สนามที่นู่นนะเป็นที่ดิน

แล้วก็เล่นที่สองที่นู่นนะแบบ

เลี้ยงฟุตบอลเลี้ยงตังด้วย

ทำให้เราสร้างอนาคตของเราแบบไม่ได้

ถ้าเราได้มีโอกาสออกไปข้างนอกก็น่าจะดี

เราไม่มีตังค์ที่ซื้อรองเท้าเตะบอลเลย

เพราะว่าส่วนมากที่แอฟริกาประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์นะ

ยากมากที่จะมีตังค์ที่ไปซื้อรองเท้า
บางทีไปเล่นบอลกลับมาบ้านก็

ชนอะเออชนอะทำให้ทำให้เราแบบ เรารู้สึกเริ่มจริงจังกับเรื่องบอลนี่แหละ

ถ้าวันหนึ่งเราได้มีโอกาสไปข้างนอก

เราก็มาเปลี่ยนชีวิตของของ family เราให้ได้
อันนี้เลยทำให้เราเริ่มรู้สึกแบบจริงจังกับเรื่องบอลมากกว่า

เขาจะเรียกเด็กมาแบบมาซ้อมเฉยๆอะ

แค่แบบอยากรวมกับเด็กมาซ้อมเฉยๆ
แบบตอนนั้นนะก็เราเป็นเด็กอยู่เราชอบ
ทำให้เราทุกวันเราไปซ้อมกับเขา

เราไม่รู้ว่ามีคนมานั่งดู
พวกที่มานั่งดูเป็นคน

เขามีสโมสรที่แบบอยู่ในบอลลีกอะ

เขาเห็นว่าเราเราเล่นดี

เขาบอกว่าให้มา test ไหม
แล้วก็ผมได้มีโอกาสไป test กับเขา

แล้วก็หลังจากนั้นผมเริ่มแบบ มีมีชีวิตแบบดีขึ้นอะ
เพราะว่าแบบได้มีโอกาสติดเอ่อ

ตังค์แรกที่ผมได้มาขับเล่นฟุตบอล

รู้สึกดีดีมากรู้สึกดีใจ

ติดทีมชาติเล่นมาแบบเรื่อยๆ

ตอนนั้นอายุสิบเจ็ดสิบแปดอะ

อะไรที่ทำให้แบบเรากลับมาคิดเร็ว

ที่รู้ที่ได้ยินสมัยก่อนแบบ

อันนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้ยินอะว่า

ไปนั่งเช็คดูประเทศไทยมีอะไรบ้าง

พอดีสัญญาเราข้างหน้าจะหมดไง เราก็
ความรู้สึกแบบที่ไม่ดีกับสโมสรเหมือนกัน

ครั้งแรกที่ที่ผมมาแบบ
เราอยู่อันดับหนึ่ง เราก็เราตาสโมสรขึ้นมาไทยลีกอะ
อันนี้เป็นช่วงที่แบบเราเริ่มรู้สึกแบบ
เริ่มรู้สึกใช้ชีวิตมันเอออันนี้เป็นบอลอาชีพจริงๆอะ
เพราะว่ากองเชียร์เริ่มมาที่สนาม
แล้วก็สโมสรดึงผู้เล่นทีมชาติมาด้วย
แล้วก็ทีมเล่นแบบมีชื่อเสียง
อันนี้เป็นช่วงที่แบบเราเริ่มใช้ชีวิตแบบเออเป็นนักบอลอาชีพจริงๆอะ
คนเริ่มรู้จักเราแล้วก็ เวลาเราชนะ
เราดูแบบคนเชียร์ด้วยก็เรามีความสุขดี
ก็ต้องปรับเพราะว่าที่นี่แบบดู บอลอาชีพมากขึ้น
อยู่ต้องดูแลแบบตัวเองด้วย
แต่ที่แอฟริกาก็ เราไม่มีเวลานั้นหรอก
บางคนแบบซ้อมเสร็จก็ต้องไปทำงานต่อ
มาที่นี่เราซ้อมเสร็จไม่ต้องขังไปไหน
เราต้องดูแลเราต้องดูว่าแบบเราต้องทำยังไง
ทุกครั้งให้เราแบบฟิตให้เราแบบเล่นดีตลอดเวลา
แอฟริกาเราเล่นแบบแรงแรงมากเกินไปอะ
ไม่ได้เหมือนที่ไทยไทยแบบออกบอลแบบฉลาด
แต่แอฟริกาก็ก็หนักนะ
เราไม่ต้องการแบบฉลาดมากเกินไปหรอก
แบบต้องใส่แบบใส่กันแบบแรงๆหน่อย
อันนี้ก็ต้องปรับให้แบบให้แบบเข้ากันบอลไทยประมาณนั้น

เพราะว่าเราเข้ามาประเทศไทย

เราก็มาถึงวันนี้เราเป็นตำนานของทีมใหญ่นี่
แล้วก็มีคนเคยพูดเรื่องทีมชาติด้วย
ปีแรกที่เราเป็นแชมป์

อันนี้เป็นความสุขของของของเรานะ

เราชนะเรายิงเข้า

ถ้าเราเป็นตำนานของทีมนี้ก็

แล้วก็เราเริ่มกับทีมนี้ตั้งแต่อันดับ

ความสุขดีความสุขดีกับทีมแมนนี่มาก

เพราะว่าเป็นปีที่แบบผมฟอร์มแบบฟอร์มแบบระดับ

เอออยู่เก่งนะเพราะปีนั้นน่ะเราไม่ได้แพ้ใครด้วย

เราชนะตลอดเวลา

เพราะว่าเราทำเต็มที่มาก
อยู่มาประเทศวันแรก

เขาอยากให้อยู่ติดทีมชาติอีก

เป็นประเทศที่แบบรับรับเราอะ

ที่ทำให้เราเป็นสิ่งที่เราเป็นวันนี้

เราอยากใช้ชีวิตที่นี่ตลอดตลอดไป

ก็เคยฝันอะเพราะว่าเคยเห็นคิด

แต่นี่ไอจะรักตลอดชีวิตเลย

ออกจากสโมสรอันนี้ไปโปลิส

ปีที่สามสโมสรเริ่มมีปัญหาอะไรแบบเนี้ย

ค่าตัวก็ก็เยอะอยู่นะ
เป็นความเสียใจของผมเหมือนกันที่ไปนู่น
ที่แบบไม่ได้เล่นความเสียใจ

วันที่สามเริ่มรู้สึกแบบเจ็บอะ
ผมคิดว่าเออไม่เป็นไรมั้งไม่มีอะไร
แล้วก็วันหนึ่งไปซ้อมบอลมาปิดตัวแบบ
มันรู้สึกนิดนึงมันมีเสียงมาแบบ

เป็นครั้งสุดท้ายที่เราแบบเราเล่นบอล
แล้วก็ซ้อมเสร็จก็เราไปเช็คที่โรงพยาบาลหมอบอกว่า

ก็หายแล้วกลับมาเล่นได้
ถ้าโอกาสหน่อย แล้วก็ชีวิตผมมาถึงขนาดนี้
ผมไม่น่าเสียใจกับชีวิตเราหรอก
แล้วก็เรามีลูกด้วย ไม่อยากแบบวันหนึ่งแบบเดินกับลูกไม่ได้
ไม่อยากมีชีวิตแบบนี้ไม่อยากแบบวันหนึ่งเดินไม่ได้อะ
ลูกต้องมาช่วยเราเดินก็ไม่อยากเป็นแบบนี้
แล้วก็ผมรู้สึกว่าโอเค น่าจะเป็นช่วงที่เราต้องตัดสินใจ หยุดเลย

ร่างกายเราแบบมันไม่ไหวแล้วอะ
แต่วันหนึ่ง you มารู้ว่า you ต้องหยุดเล่น
ก็ยากนะบัตรใช้เวลาประมาณปีหนึ่งก่อนจะ

อยู่เป็นคนที่อยู่ทำเต็มที่ให้สโมสรในนี้
อยู่เป็นคนที่แบบทำตลอดเวลากับสโมสรนี้

ก็เราดิ่งอยู่อยู่เป็น staff ก็ก็ได้ไม่มีปัญหา

เราก็แบบ แค่นั่งคิดดูว่าชีวิตเราก็ โชคดีเหมือนกันนะ
เป็นสโมสรในนี้ที่ทำให้คนรู้จักเราตอนเป็นนักบอล
เป็นสโมสรเดิมที่ทำให้คนเริ่มมารู้จักว่า
เลี้ยงโค้ชเขาไม่มีวันลืม
แล้วก็คิดว่าไม่มีวัน ที่แบบจะขอบคุณจะขอบคุณได้
ไม่มีหรอกขอขอบคุณเขาด้วยครั้ง

พอดีมาริโอเหมือนกันกลับมาจากบ้านเขาด้วย

เขามาดูแลสิบเจ็ดผมอยู่กับสิบเก้า
เขามาคุยกับเราว่าโอเค อยู่ดูแลสิบเก้า
อยากให้อยู่มาดูแลสิบเจ็ดกับเรา
มาริโอกับเราก็มาอยู่ด้วยกัน
ผมบอกว่าก็โอเคได้ก็มาอยู่ด้วยกันได้
เรามาทำงานด้วยกันเราก็เราชอบพูดว่า
เดี๋ยววันหนึ่งเราได้มีโอกาสขึ้นชุดใหญ่แน่นอน
เราก็เราพูดแบบนี้หัวเราะหัวเราะ
ก็มาอยู่ด้วยกันไม่ถึงไม่ถึงสามเดือนเลย

บางทีเรามาที่สนามเราคิดว่าเราเป็นนักบอล
แบบก็ต้องปรับตัวกับเรื่อง
เวลาอยู่เป็นโค้ชอะอยู่เป็นคนต้องออกโปรแกรม
โปรแกรมซ้อมโปรแกรมอะไรอยู่เป็นคนต้องออก

อยู่มาสนามเปลี่ยนชุดไปซ้อมเลย

กลับไปดูว่าต้องทำอะไรดีกว่าเดิมให้กลับมาชนะ

มันไม่ได้ออกไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไร

ต้องหาวิธีแบบตลอดแก้ไขปัญหาตลอดเวลา

ยิ่งชนะก็ต้องแก้ไขดีกว่าเดิม
คิดว่าก็ก็ก็ยากหน่อยนะ
ดูอนาคตที่ประเทศไทยแบบ

ก็มีคนดีเยอะอยู่ในประเทศไทย

เรารู้สึกดีกับชีวิตที่นี่

ผมคิดว่าอนาคตของเรา

ส่วนมากเห็นประเทศไทยนักบอลที่แบบ
เวลาไม่ได้เล่นชอบแบบคิดดีอันนี้อะไรแบบเนี้ย
อยากฝากบอกว่าเขาต้อง

ก็พยายามผอมรอวันของตัวเอง
เพราะว่าผมเคยเจอมาหมด

วันที่ที่เป็นวันของเรา

เลี้ยงสอม เลี้ยงจินจัง

บางคนรู้สึกว่าโค้ชไม่รักโค้ชรัก

เวลาอยู่เริ่มคิดว่าโค้ชไม่รัก

เราก็อยากให้เขาแบบ จริงจังกับเรื่องฟุตบอล
เพราะว่าทำให้ชีวิตคนเปลี่ยนได้
ไอเป็นตัวอย่างทำให้ชีวิตผมเปลี่ยนได้
เปลี่ยนได้แบบไม่ใช่แค่ครึ่งเปอร์เซ็นต์นะ

อยากให้เขาจริงจังชีวิต
เจออะไรไม่เจออะไรก็พยายามสู้ๆ
พยายาม พร้อมที่จะทำเต็มที่กับทุกเรื่อง